คุณผู้ชมคะชาวบ้านเขาเจอหลวงพ่อมีอาการอย่างนี้ค่ะ

สงสัยไม่รู้นะว่าทำไมถึงเป็นอาการแบบนั้น
ทรงตัวไม่อยู่นั่งอยู่ข้างทางครับ
ลองดูค่ะ อืม บนพื้นเลยนะฮะ ไปกินมาแต่ไหนมึง ว่าตัวเมาได้ปานนี้อุ้ยประทับใจเจ้า
อยู่อุดร เออ มามามาเดี๋ยวเจ้ามาเดี๋ยวนี่ คันว่าเดือนเดือนทุดงมากกว่าว่าเสียดอก อุดร ธุดงค์ยังไงขอพรรษาอยู่ สถานะเดิมอยู่อุดรว่ะ ปัจปัจจุบันไปจำวัด
โอ้หลวงพ่อครับสิ้นสภาพเลยครับ

คุณสืบสกุลได้คำตอบยังคะว่าตกลงหลวงพ่อเวียนหัวหรืออะไรกันแน่

เออนั่นแหละคลิปนี้มีคนไปโพสต์เอาไว้แหละค่ะ
เหตุการณ์คืนไหนคืนวันออกพรรษาเลยจ้า
ตุลาคมนี่แหละที่ตำบลแคนเหนืออำเภอบ้านไผ่ที่ขอนแก่น
พระสงฆ์รูปนี้อาการตำรวจบอกเลยเหมือนคนเมาเลยค่ะ
นะคะนั่งหมดสภาพแบบนี้คือไม่ได้ระวังสบงสบงของตัวเองเลยอะ

ใช่แล้วมีกระเป๋ามีกระเป๋าสัมภาระวางกระจัดกระจายเลย
เขาบอกว่าน่าจะเป็นพระสงฆ์มาจากที่อุดรธานีนะ

หลังออกพรรษาเนี่ยเหมือนจะเดินทางกลับแล้ว

ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นเลยค่ะบอกอาการแบบนี้สงสัยฉลองออกพรรษาหนักไปหน่อย
เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมบางคนบอกแบบนี้ต้องจักศึกทันที
อนเจ้าคณะผู้ปกครองไปตรวจสอบ
ทีนี้ทางด้านของคนถ่ายคลิปคุณสุริยนต์สุดแท้อายุห้าสิบเก้าปีค่ะ
เขาเล่าแบบนี้เขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยกำลังเตรียมแห่กัน
แห่กันหลอนวันออกพรรษามีคนแจ้งมาว่าไปเจอพระสงฆ์รูปนี้นี่แหละ
ลักษณะเมาพูดจาไม่รู้เรื่องนั่งอยู่ตรงข้างทาง
ตรงถนนเนี่ยก็เลยออกไปดูกันเอ้าเมาจริงจริง
แต่พระท่านอ้างว่าปวดขาเลยกินไปแก้ปวดค่ะ
ที่พ่อเข้าไปพยุงเขาไม่ให้เขาล้มเขาอะไรเนี่ย
มีกลิ่นเหล้ากลิ่นอะไรไหมคะ มีครับมี

แก้ปวดนะคะและแถมยังบอกด้วยนะบอกเข้าไปจับไม่ได้นะ
ไปจับเดี๋ยวเหมือนเขาไม่ยอมเขาจะตีเอา
หลังจากนั้นค่ะก็ได้มีการแจ้งตำรวจสภบ้านไผ่มารับตัวพระรูปนี้นะคะ
ไปที่วัดจันทรประสิทธิ์ให้เจ้าวาดทำการศึกเรียบร้อย
ตอนนี้ก็เท่ากับว่าเป็นคฤหัสถ์แล้วนะคะ ครับ